เรื่องที่เราต้องดูวันนี้ก็คือตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พอพาทินีสวัสดี ค่ะสวัสดีครับหมอไก่ครับ ค่ะค่ะ เอาละค่ะเจอกับหมอไก่ในวันอาทิตย์

ตรวจสอบแล้วเมื่อวานจำได้แอบกระซิบถามหมอไก่หมอไก่จะ
ถึงเรื่องของราศีที่มีโชคลาภ เกี่ยวกับอะไรยังไงคะ ใช่ค่ะ อ่านะคะจะมาเช็คดวงนะคะสามราศีนะคะ

เสี่ยงดวงอะไรอย่างนี้ มาแบบฟลุกแล้วมีราศี ประมาณนั้น

ราศีแรกนะคะที่มีโอกาสได้โชคได้ลาบ
นั่นก็คือชาวราศีเมษนั่นเอง

ดวงชะตาโดยรวมของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสดใสเลย
หนทางชีวิตของเขาเนี่ยราบลื่น
ไม่ค่อยคลุขระเหมือนช่วงที่ผ่านมาแล้วนะคะ
ชีวิตของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
แล้วเรื่องที่ทำให้เขาชื่นใจมากที่สุดเลย

การเงินนี่แหละมันชื่นใจมันชุ่มมันชุ่ม

คือในช่วงนี้นะคะชาวราศีเมษเนี่ยจะสามารถเมคมันนี่นะคะ
จากทำการทำงานนะกิจการการทำงานของคุณเนี่ย
จะสามารถสร้างเม็ดเงินให้คุณได้มากแบบเห็นแล้วชื่นใจ
แล้วนอกจากรายได้ที่ได้มาจากการทำงานแล้วนะคะ
ยังมีโอกาสได้ลาบนะคะแบบไม่คาดคิดด้วย

อ่านะคะอย่างแรกเนี่ยก็คือในเรื่องของการทำงาน
อยู่ดีอาจจะแบบมีงานใหญ่ตู้มเข้ามานะ
หรือว่าอาจจะแบบมีงานที่ให้ผลตอบแทนที่เยอะนะคะ
รวมไปถึงในเรื่องของแบบโชคลาภที่คุณใฝ่ฝันถึง
อ่าก็อาจจะมีบ้างให้พอกระชุ่มกระชวยหัวใจ
ราศีเมษช่วงนี้มาแรงนะเรื่องของดวงโชคลาภนะคะ

ใช่ค่ะสำหรับชาวราศีธนูนะคะเวลาที่เราเนี่ยพูดถึงเรื่องราศีที่ดวงชะตาดีในเรื่องของการเงินเนี่ย

แปลว่าช่วงปีนี้เลยใช่ไหมคะ
ราศีธนูนี่ดวงมาแรงเรื่องเกี่ยวกับมณีมณี

สีขาวประจำก็คือหมายถึงว่าการเงินของเขาเนี่ยค่อนข้างดีและคือมีเสถียรภาพในเรื่องของการเงินนะคะ

มีแบบว่าขาดมือบ้างแต่ว่าต่อจากนี้ไปไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของเงินขาดมือแล้วนะคะการเงินเนี่ยเรียกได้ว่ามีเข้ามาเรื่อยๆเติมเข้ามาในกระเป๋าเรื่อยๆนะคะถ้าจะถามว่า

มีอยู่แล้ว อ่า นะคะถ้าสมมติว่าชาวราศีธนูนะคะหวังในเรื่องของการลงทุนหรือเสี่ยงดวงหรือจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน มีโอกาสสมหวังนะ อืม มีโอกาสได้อยู่ มีอยู่ แล้วอะเงิน ดีขนาดนี้อะครับค่ะ อืมมีโอกาสสมหวังก็ดีแต่ถามนิดนึง เอ๊ะแล้วจะไปลงทุนเนี่ย มันควรจะลงทุนด้านไหน มากน้อยขนาดไหน ดีครับ ค่ะ เออ อืม ค่ะ
ถ้าสมมติว่าจะทำอาชีพเสริมอยากจะลงทุนอะไรเพิ่มเติมนะคะ
ขอแนะนำว่าให้ไปทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของพวกวิชาความรู้

อะไรก็ได้ที่แบบว่าไม่มีเป็นสินค้าจับต้องไม่ได้
เป็นความรู้อะไรพวกนี้ค่ะจะถือว่าดี

เรื่องเกี่ยวกับวิชาการเรื่องที่ตัวเองถนัด

สอนคนประมาณสอนคนดี

คือเป็นเรื่องที่เหมาะกับการลงทุนของชาวราศีธนูในช่วงนี้ใช่ไหมคะ

ควรจะลงทุนมากน้อยยังไงคะหมอไก่
เรื่องมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของตัวเขาด้วย

นะคะแล้วถ้าสมมุติว่าเราเห็นว่าท่าทางมันดูโอเคนะ

ค่อยดูสถานการณ์ไปเรื่อย
น้อยแต่มากนานก็ได้
แล้วอย่างนี้ต้องระวังไหมคะสำหรับราศีธนู

คือสิ่งที่เราไว้ใจได้มากที่สุดก็คือใจของตัวเราเอง
แต่ว่าคนอื่นเราไม่รู้ว่าเขาคิดยังไง

แนะนำว่าทำคนเดียวดีกว่า

เราต้องดูดีเราต้องดูคนที่ไว้ใจได้
หรือว่าเราอาจจะต้องแบบว่าคือสติ๊กนิดนึง

เดี๋ยวจะมีปัญหาตามมาค่ะ
เรื่องของการลงทุนมีความเสี่ยงเสมอนะคะ

ชาวราศรีมีนนะคะดวงการเงินโดยรวม
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้

แม้ว่าชาวราศรีมีนนะคะจะมีปัญหานิดนึ
ก็คือเรื่องของการใช้จ่ายเยอะ การใช้จ่าย

แต่ว่าถามว่าจะถึงขั้นเดือดร้อนไหม
ไม่ถึงขั้นนั้นนะคะเพราะว่ามีเงินเติมเข้ามาตลอด

ที่จะทำยังไงให้เก็บเงินอยู่ถูกไหมคะ อ่าใช่ค่ะ

อาจจะเหมือนกับว่าเก็บเงินในรูปแบบที่ไม่ใช่เงินสด
ฝากบุพการีฝากแฟนไว้ก็ได้

ค่ะมันเป็นวิธีการเก็บเงินที่ดี
ใช่ครับฝากเอาไว้ก็ไม่รู้เหมือนกันรสชาตินี้จะได้หรือเปล่าแต่

จะได้โชคได้ลาบแบบเล็กน้อยด้วยไหมคะ
มีโอกาสได้นิดนึง นิดนึง

หมอไก่ขีดเส้นใต้สองตัว

ครับ น้อยคือได้แต่ว่าได้น้อย
ได้แบบทำให้แบบเรากระชุ่มกระชวย

วางแผนว่าอยากจะลงทุนสักนิดนึง

แล้วอย่างราศีมีนเนี่ยควรไปลงทุนด้านไหนดีครับหมอไก่ครับ
จริงเกี่ยวกับเรื่องของพวกออนไลน์ค่อนข้างดี

ออนไลน์ใดทั้งปวงเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์

สำหรับราศีมีนนะคะเอาอย่างนี้ดีกว่า
ราศีสามราศีนี้คุณดวงมาแน่นอน
แต่ราศีที่ไม่ได้ติดท็อปทรีสำหรับราศีที่มีโชคมีลาบในเดือนนี้

ประนมมือแล้วค่ะที่ไหนยังไงบอกเลยค่ะ ขอแนะนำให้มุ่งหน้าไปทางใต้เลย อ่าไปไหว้ไอ้ไข่ ไอ้ไข่เนี่ยขึ้นชื่อเลยในเรื่องของพวก ทางใต้ ไอ้ไข่
คลาภหรือว่าลาภฟุกๆอะไรพวกนี้นะคะจริงๆถามว่าขอเรื่องอื่นได้ไหมจริงๆก็ขอได้ งานก็ได้เงินก็ได้ดิฉันเองก็เคยไป นะ
ขอขอเรื่องงานได้นะและได้เร็วด้วย
แต่ถ้าสมมุติว่าใครที่จะเจาะจงเรื่องโชคลาภ

ไอ้ไข่นะ ถ้ามีความเชื่อความศรัทธาอ่า ใช่ ไอ้ ไข่ใช่ไหมคะ ค่ะ
อันนี้ก็ว่ากันไปเราไม่ได้ว่าอะไรกันนะนะ
แล้วอย่างนี้มีเคล็ดลับในการขอพรไอ้ไข่

ควรจะตั้งใจขอพรแค่เรื่องเดียวเท่านั้น

ใช่ค่ะสมมุติว่าเราจะขอพรในเรื่องของโชคลาภ
ก็โชคลาภเลยขอตรงไม่ต้องอ้อมค้อม
บอกไปเลยอยากได้แบบนั้นแบบนี้เท่านั้นเท่านี้

แล้วเวลาที่ขอพรนะคะให้จุดทูปทั้งหมดสามดอก

ใช่ค่ะสมมุติว่าใครที่แบบว่าจะเอาของไปถวาย
ของที่นิยมนำมาถวายนี่ก็จะเป็นพวกน้ำแดง

ใช่ค่ะแต่ว่าเวลาแก้บนต้องจุดทูปแค่ดอกเดียว
เวลาแก้บนจุดทูปหนึ่งดอก
เวลาเราจะไปไหว้ขอสามดอกแล้วบางคนบอกว่ายังไม่สะดวก
เดินทางไปที่นครศรีธรรมราชแล้วไหว้แบบตั้งจิตอยู่ที่บ้าน
อย่างนี้ได้ไหมคะหมอไก่ อ่าได้ค่ะก็คือให้เราเนี่ย
ถึงนะคะแล้วก็ให้เราจุดทูปทั้งหมดสามดอก

ขึ้นอยู่กับใจแล้วก็ขึ้นอยู่กับความตั้งใจด้วย
ถูกต้องแล้วนะคะแต่ก็อย่าลืมนะทั้งหมดทั้งมวล
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ครบถ้วนสามราศีที่ช่วงนี้จะมีเกณฑ์เรื่องของโชคลาภ

ครับ คุณผู้ชมฮะเดี๋ยว ขอบคุณค่ะ